แมวไปแล้วไปช่วยน้องหมากันบ้าง

ได้เป็นอะไร ใช่ เออ แล้วแล้วผมแล้วผมไม่ตายครับ เออ ผมยังมีชีวิต ดีผมแค่เป็นแผล อ่าไอ้ที่น้องจับอยู่นะแผลผม ผมเป็นแผลแล้วผมเจ็บ ใช่ ผมผมเจ็บแผล ผมยังอยู่ดี โอ้ยแต่น้องเขาแบบจิตใจอ่อนโยนอะ คุณ เขาเห็นสุนัขเป็นแผลไม่ได้เนาะ ใช ต้องต้อง ถูกต้องทำความเข้าอาจ่ ริง
ใจอย่างนี้ เด็กอะเขาก็มีจิตใจอ่อนโยนอยู่แล้วนะจิตบริสุทธิ์อยากจะช่วยเหลือเห็นสัตว์ได้รับบาดเจ็บเขาก็เข้าไปกอดแล้วก็วิงวอนให้คุณครูช่วย กลัวมันจะตายไงแต่คุณครูก็พยายามอธิบายว่ามันแค่เป็นแผลลูกมันยังไม่ ตาย ครูเองก็ไม่ได้ใจร้ายด้วยครูจะช่วยอยู่ลูกใจเค่ะ ใช่ อืมอืม มันไม่เป็นไร ค่ะเออ ย็นๆแต่ น้องอะเนาะเขาก็เห็นว่า
ยังไม่มีใครช่วยหมาไงเขาก็เลยร้องไห้ซะเลยนะคิดว่างานนี้ครูต้องใช้เวลาอธิบายอีกนาน
จนแผลหายไปเองหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าต้องเข้าใจนะลูกนะน้องหมามันเจ็บแผลนิดเดียวหนูปล่อยมันไปรักษาเดี๋ยวก็หายเองค่ะ เออ ค่ะ ครับ เออเดี๋ยวครู พาไปใส่ยา แล้วน้องอะ พา ไปพัก น้องก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ให้เข้าใจ น้องก็ต้องบอกเขาว่าสุนัขมันเจ็บนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็หายเหมือนเราหกล้มมาลูกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็ อ๋อ แต่เด็กร้องอย่างเงี้ยไปร้องไปสักพักเลยจริง ไม่เดี๋ยวหลับ ทำไมคะ เหนื่อย หมดแรง เหนื่อยเหนื่อย